คุณผู้ชมค่ะเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายเขา
ยืมเงินเข้ามาแต่คนนี้บอกเลยว่า

เออเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมขาเกิดขึ้นเนี่ย
ทุ่มเมื่อวานนี้ภายในปั๊มน้ำมันปตทนะคะ
ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนขจรโรธวิทยา
ใกล้กันกับปากซอยประชาอุทิศสามสิบห้าถนนประชาอุทิศน่ะ
ไอ้ที่นั่งเลือดอาบอยู่เนี่ย

เออคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นนะคะ
แถวราชบุรณะนี่เองค่ะผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุยี่สิบปี
มีบาดแผลบริเวณศีรษะเป็นบาดแผลแตกนะคะ
เกิดจากการโดนตีด้วยของแข็งอย่างรุนแรงค่ะ
แล้วก็หน้าผากเขาโอ้โหบวมปูดอย่างเห็นได้ชัดเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นคิดว่าแก๊งวัยรุ่นตีกันธรรมดา
ผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุยืมเงินเข้าไป

พอเขามาทวงอีกทีนึงไม่พอใจด่าเขาซ้ำอีก
หลังจากนั้นค่ะลูกหนี้ก็เอาไม้เบสบอลมาตีหัวแตก
แล้วก็พากันหลบหนีไป
ช่วงเกิดเหตุค่ะโชคยังดีหน่อย
มีหนุ่มรายเดอร์นั่งรอรับงานอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อพอดี
ในปั๊มน้ำมันเนี่ยก็ถ่ายภาพที่เกิดเหตุเอาไว้ได้
แล้วก็ถ่ายรูปคนที่แบบฟาดเขาไว้ได้ด้วย
หนุ่มรายเดอร์บอกว่าก่อนเกิดเหตุนี่นะ
ผู้บาดเจ็บเขาก็นั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

สักพักมีชายสองคนเดินถือไม้เบสบอลมา
แล้วก็ขวดเบียร์เดินตรงมาทำร้ายผู้บาดเจ็บค่ะ
เขาก็เลยถ่ายรูปคนร้ายเอาไว้ได้

รายเดอร์บอกว่าคนร้ายมีด้วยกันสามคน

เขาก็เลยถ่ายภาพเก็บเอาไว้นั่นเองนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจให้ผู้บาดเจ็บไปทำแผลที่โรงพยาบาล
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่
สนราชบูรณะติดตามตัวคนก่อเหตุมา

เพราะว่าหน้าร้านสะดวกซื้อมีกล้องวงจรปิดชัดเจน
รวมไปถึงรูปภาพจากรายเดอร์ที่ถ่ายเอาไว้ด้วยนะคะ